สิบเก้า

เกิดเหตุไฟไหม้บ้านชั้นเดียวใกล้นากุ้ง
ในตำบลสาลาลัยอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีบรีขัน
เจ้าหน้าที่มระดมฉีดน้ำดับไฟ

เกือบทั้งหลังกลายเป็นเท่าฐาน
ภายในบ้านพบร่างผู้เสียชีวิตอยู่บนพื้นของบ้าน

ต่อมาทราบชื่อสำรานเพชรประดับ
รุ่งทิพย์สายทองและเด็กหญิงวัยขวบเศษ
ทั้งหมดเป็นพ่อแม่ลูกกัน
ซึ่งสภาพศพของผู้เป็นแม่นอนกอดลูกยิ่งสร้างความสลดใจ
ศพทั้งสามถูกส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยามโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
จนพบสำรานถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอตามร่างกาย ห้า นัด
รุ่งทิพย์ถูกยิงด้วยปืนขนาดเดียวกันหนึ่งนัด
และลูกสาวตัวน้อยถูกยิงหนึ่งนัด
จากเหตุไฟไหม้กลายเป็นฆาตกรรมอำพราง
ชุดสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อหาบ่อแสของคนร้าย
กระทั่ง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพัน
ตำรวจจับกลุ่มนิพนธ์ช้างแก้วหรือใหญ่กุยบุรี
เขาสารภาพด้วยสีหน้าเรียบเฉยว่าเป็นคนทำ

ที่ทำงานมาสามเดือนแรกไม่ได้ค่าจ้าง
และอีกห้าเดือนต่อมาได้ค่าจ้างเดือนละ แปดพัน บาท
ซึ่งไม่ตรงเวลาต้องอยู่อย่างอดอยาก
ผมไปทำงานสามเดือนผมก็ไม่ได้ตังค์ครับ
กระทั่งช่วงสี่ทุ่มเดินไปเรียกสำราน
ซึ่งเป็นน้าชายที่บ้านเพื่อไปทวงถามเงินค่าจ้าง
แต่ผู้ตายปฏิเสธเขาจึงชักปืนสิบเอ็ดมม.
ที่พกเอาไว้ที่เอวหันไปยิงใส่สำรานหนึ่งนัด

เขาตามไปยิงซ้ำจนกระสุนหมดแม็กซ์
จากนั้นตรงไปหาสายทิพย์น้าสะพ้าย

หันไปกอดลูกสาวตัวน้อยไว้ที่อก
หันหลังให้มือปืนเพื่อปกป้องลูกสาวจากคมกระสุน

ก็หันปากกระบอกปืนไปที่สายทิพย์
แล้วกระหน่ำยิงใส่เธอเข้าที่ด้านหลังหลายนัด
กระสุนผ่านร่างไปโดนลูกสาวเสียชีวิต
อ้อมกอดของผู้เป็นแม่

ใหญ่เดินกลับไปที่บ้านพักซึ่งอยู่ไม่ไกล
ก่อนย้อนกลับมาหยิบแกลลอนน้ำมันที่วางไว้ข้างรถยนต์ของสำราน
ราดน้ำมันไปบนตัวรถและที่พื้นของบ้าน
รวมทั้งบนร่างของผู้เสียชีวิต
แล้วใช้ไฟแชคจุดเผากองผ้าจนไฟลุกไหม้
จากนั้นออกไปยืนดูผลงานของตัวเองที่หน้าบ้าน
เพื่อให้แน่ใจว่าไฟลุกโหมอย่างแรง
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
จากการสอบถาม นายใหญ่แล้วบอกว่ายิงไปทั้งหมดสองแม็กครับ
แต่ว่า เหตุที่เกิดขึ้นนั้นก็ เป็นเหตุที่ เกิดขึ้น
เนื่องจากความ โกรธแค้นส่วนตัวครับ

ซึ่งนายใหญ่เข้าใจว่าเงินเดือนนั้นออกวันที่สามสิบเอ็ดครับ
แต่ในทางข้อที่จริงแล้วเงินเดือนนั้นออกวันศุกร์สิ้นเดือน
วันศุกร์หลังสิ้นเดือนก็เลยทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันครับ
หลังสอบปากคำตำรวจคุมตัวใหญ่กุยบุรีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางเสียงตะโกนสาบแช่งด่าทอจากชาวบ้านที่มามุงดู
จนตำรวจต้องรีบนำตัวผู้ต้องหาออกจากพื้นที่ทันที
ไม่เพียงเท่านั้นยังพบว่าประยุนเพชรประดับญาติของผู้เสียชีวิตร่วมก่อเหตุด้วย
ทำหน้าที่ให้คำปรึกษาให้นำปืนไปซ่อน
ผู้ต้องหาถูกนำตัวไปดำเนินคดีได้รับโทษตามฐานความผิด